ที่แรกที่จะพาไปนะครับจะพาไปปราจีนบุรี
บอกเลยว่าที่นี่คึกคักและเป็นสถานที่ที่เรานั้นอ่านข่าวมา สองถึงสาม วันติดแล้ว
ทำไมถึงคึกคักขนาดนั้น ผมพูดชื่อนี้มาคุณผู้ชมน่าจะนึกออกเจ้าแม่ตะเคียนสายเดี่ยว นั่นน่ะสิ
นึกออกยัง วันที่สี่แล้วมั้งที่เราจะเล่าต่อ
เขามีพิธีบวงสวงใหญ่ อ๋อเมื่อวานเราบอกว่าเขาจะบวงสวง
เปิดสารเจ้าแม่แห่งนี้อย่างเป็นทางการ เอาล่ะไปสิคะ

โอ้โห วันนั้นนะเป็นวันที่คึกคักคนเยอะที่สุด เลยครับน้อง ใบตอง ดูได้จากภาพบรรยากาศ เห็นไหม คนเยอะมาก เยอะมากค่ะ ค่ะ
โอ้โหสารเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่ครับที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
คนมากันเยอะเขามีพิธีเปิดศาลหลังใหม่ให้กับเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่
หลังจากมีผู้คนได้โชคได้ลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะครับ
โอ้ยพอช่วงของการเปิดสา

โอ้โห คนก็มารอจ้องนั่นจ้องนี่ดูนั่นดูนี่เผื่อจะได้โชคได้ลาบกันไป
จดจ้องจ้องดูดูนั่นก็คืออะไรรู้ไหมอ่างน้ำมนต์

มีอ่างน้ำมนต์ เอาไว้ให้ดูนะจ๊ะ
แล้วก็ช่วงของการเปิดก็มีการจุดประทัดจำนวน สี่พัน นัด
หูปังเลย
เรียกได้ว่าปุ้งปังปุ้งปังกันทั้งวี่ทั้งวันแล้วฮะสี่พันนัดแบบนี้ครับ
แล้วเหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะไปยืนดู
กับนัดสุดท้ายที่จะมีอัลลาลาลาลา
ไม่พูดไม่บอกตาดูอย่างเดียวแล้วกัน
มันเป็นเลขมงคลที่เขาเชื่อกันอันนี้ คุณผู้ชมดูตลอดข่าวคุณจะเห็น
ใช่แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผมเล่าไว้ตรงนี้แล้วกัน
ส่วนนี้เป็นลมหรือเปล่าลมเหรอคุณเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าหญิงสาวรายนี้ที่มาร่วมพิธี
จู่ก็ยกไม้ยกมือแสดงท่าทางแปลก
แต่ชาวบ้านเขาก็ต้องหอบฮิ้วร่างเอาไว้แบบนี้แล้วก็เอายาดงยาดมให้ดมด้วย
ไม่แน่ใจว่าเป็นลมหรือในความเชื่อก็คือมีบางสิ่งบางอย่าง
อะไรเข้าสิงหรือเปล่า เออนั่นน่ะสิแต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุด
เห็นได้ชัดเลยก็คือแผงลอตเตอรี่ฮะ เห็นชัดหลายแผง
มายืนรอกันเป็นแถว ใครชอบใบไหนใครชอบเลขอะไร
ก็ไปเลือกซื้อกันดูแต่ผมบอกแบบนี้ละกันว่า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
และต้องศึกษาข้อมูลการลงทุนให้ดีเพราะว่าการลงทุนแต่ละที
มันก็คือเงินของคุณผู้ชมเองจะได้หรือจะเสีย
อันนี้เป็นเรื่องของโชคชะตา ใช่แต่จริงจริงแล้วเนี่ย
เราไม่ได้มามอมเมาให้คุณผู้ชมงมงายว่าดูแล้วจะต้องไปซื้ออะไรแบบนี้
เราไม่เคยบอกแบบนั้นเลย ไม่เคยเลย ไม่เคยไหม
แต่ว่าเรานำเสนอให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ยที่เนี่ยชาวบ้านเขามีความเชื่อ
แล้วก็แห่แหนกันไปที่ไหนที่เขาไปขอโชคขอลาบ
คือเราต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าชาวบ้านเขามีความเชื่อแบบนี้จริง
แล้วคนก็ไปเยอะจริงเห็นไหมพอคนไปเยอะเราก็มานำเสนอให้ดู